ส่วนเหตุการณ์นี้ค่ะจริงก็เป็นเพื่อนกันนะผู้ชายสองคน
แต่เอ๊ะทำไมเมียฆ่าเนี่ยพูดเพราะกับเองจัง
ที่พูดกับข้าพูดไม่เห็นเพราะเลยเอาดาบยาวมามาฟันค่ะ
แล้วเดี๋ยวดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหน่อยนะคะหลักฐานจากกล้องวงจรปิด
ถึงแม้ไม่เห็นวินาทีที่ก่อเหตุ แต่รู้เลยคนนี้ทำค่ะครับ
โอ้ยเนี่ยเห็นไหมล่ะมอเตอร์ไซค์มาแบบนี้คือทั้งตอนเข้ากับตอนออกเลยนะ
หลังก่อเหตุเสร็จนะฮะก็หลบหนีนะฮะ กล้องวงจรปิดจับได้จับภาพได้ค่ะ
และนี่แหละคุณผู้ชมคือหลักฐานมัดตัวคุณผู้ชมดูดูดูอันนี้ตอนวิ่งเข้ามาเนี่ยนะคะ
คนคนนี้เนี่ยคือนายนัทธวุฒิควรขุนทศอายุ ยี่สิบแปด ปี เขาเฝ้าบ่อปลาแถวๆทุ่งครุ
แล้วนายนัทธวุฒิคนนี้นั่นแหละขี่มอเตอร์ไซค์มาจอดนี่เป็นถนนหน้าโรงงานนะ
เอามีดดาบยาววิ่งลงมาด้วยวิ่งผ่านกล้องวงจรปิดไปแล้วไปก่อเหตุไปฆ่าเพื่อน
เพื่อนชื่อว่านายสมบูรณ์สุดจิตโตอายุสามสิบห้าปีตายคาบ้านพักเลย
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยนะตัวคนก่อเหตุนายนัทธวุฒิเนี่ยก็ขี่มอเตอร์ไซค์หลบหนีไป
นี่คิดดูสิใช้เวลาก่อเหตุแป๊บเดียวเองนะสองนาที
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่พระประแดงสมุทรปราการนะคะคุณผู้ชม
แล้วตำรวจสพพระประแดงเนี่ยพอได้รับแจ้งเหตุปั๊บก็ไปเจอศพของคนตาย
นายสมบูรณ์นอนหงายจมกองเลือดอยู่ที่สะพานหน้าบ้าน
ลักษณะก็คือนี่ดูสิคะเขา ใส่เสื้อยืดคอกลมแขนสั้นใส่ กางเกงยีนขายาวนะ อ่าฮะ
แล้วก็มีปลอกมิดดาบยาวเมตรกว่าตกอยู่ตรงนั้นด้วยค่ะ
ในบ้านเข้าไปดูเจอกองเลือดกระจายอยู่เต็มเลย
ข้าวของในบ้านก็กระจายมีร่องรอยการต่อสู้
นี่เจ้าหน้าที่เขามาตรวจสอบนะ
แล้วจากการสอบพยานหลานเขยของคนตายเนี่ย
บอกแบบนี้บอกว่าตัวน้าเขยน่ะเขาไม่มีงานทำ ครับ
ช่วงที่เกิดเหตุนั้นน่ะคือน้าเขยอยู่บ้านคนเดียว
แล้วคนในบ้านก็ไปทำงานกันหมดเลย
ทีนี้ตอนนั้นน่ะหลานเขยกลับมาเอาของที่บ้าน
แวะกลับมาแค่สิบนาทีก็ยังเจอน้าเขยเนี่ย
คือตอนแรกนะยังเจอน้าเขยมีชีวิตอยู่

แต่ทีนี้พอกลับมาถึงบ้านอีกรอบหนึ่ง
ปรากฏว่าน้าเขยนอนจมกองเลือดแล้ว
ใช่พอถามว่าเอ๊ะน้าเขยเคยมีเรื่องอะไร
เคยมีปมอะไรหรือเปล่าบอกว่าปกติอะนะ

เราก็ต้องไปถามทางแม่ของฝั่งคนก่อเหตุหน่อย

ลูกเขยฉันหึงหึงสมบูรณ์คนตายน่ะ
จริงลูกเขยฉันกับสมบูรณ์เป็นเพื่อนร่วมงานกัน

ก็เรื่องของเรื่องเนี่ยนะน่าจะมาจากเมียนั่นแหละ
เมียน่ะไปพูดจาเพราะเชียร์กับสมบูรณ์
แต่เวลาเมียมาคุยกับผัวน่ะ

เวลาคุยนะอ้าวทำไมเมียพูดจาไม่ดี
นี่แหละก็เลยทำให้ลูกเขยฉันหวั่นไหว
แล้วก็เลยคิดว่านี่ต้องไปมีอะไร
คือลูกสาวฉันต้องไปมีอะไรกับเพื่อนแน่เลย

หึงว่าเมียทำไมไปพูดดีกับนายสมบูรณ์เหลือเกิน
ก็เลยตามไปฆ่านายสมบูรณ์นะครับ
แล้วทีนี้ก็ต้องตามตัวสิตามตัวนายนัทธวุฒิ

นายนัทธวุฒิคนก่อเหตุเนี่ยกำลังจะหนีนะ
เขาจะขึ้นรถทัวร์กรุงเทพภูเรือจะไปเพชรบูรณ์
แล้วเจ้าหน้าที่เขาต้องมีการผนึกกำลังกันประสานกำลังกันไปดักจับตัวได้

ทีนี้แหละฮะจังหวะจับตัวได้นะคุณรวบตัวไว้แล้ว
ตำรวจก็มีการสอบปากคำเบื้องต้น
นายนัทธวุฒิผู้ก่อเหตุพูดจาไม่รู้เรื่องเลยคุณ

ตำรวจถามว่าสาเหตุเกิดจากอะไร
ตัวนายนัทธวุฒิบอกว่าผมนอนเฝ้าบ่อปลาอยู่ที่กระท่อม
ปรากฏมีเสียงเดินไปเดินมาพี่มีแต่เสียง

เหมือนเป็นผีเดินไปเดินมาเต็มกระท่อมไปหมด
แล้วทีนี้นายสมบูรณ์คนก่อเหตุเดินเข้ามาในจังหวะนั้นพอดี
ผมเลยฟันอันนี้เป็นคำให้การแรก
ตำรวจถามไปถามมาบอกเอาความจริง
สักพักหนึ่งนะฮะนายนัทธวุฒิบอกแบบนี้
นายสมบูรณ์คนตายบังคับผมสูบบุหรี่สีแดง
ผมไม่ชอบบุหรี่สีแดงผมชอบบุหรี่อีกสีหนึ่ง
ผมก็เลยฟันเขาตาย

ใช่เพราะว่าเขาบอกด้วยนะบอกว่า
เนี่ยสมบูรณ์ชอบมาบอกกับผมว่าเดี๋ยวจะฆ่าพ่อแม่ผม

มันมีปมแค้นไปหมดรวมถึงประเด็นเมียด้วยนะ
เพราะว่าทางฝั่งสมบูรณ์แอบมาคุยกับเมียผม
คือมันหลายอย่างไปหมดแล้วพูดจาวกไปวนมา
ทั้งหมดเนี่ยมันก็เลยกลายมาเป็นสาเหตุที่ทำให้เขาก่อเหตุฆ่าเพื่อน
แต่วกวนมากคุณผู้ชมลองฟังเสียงเขานะฮะ

นอนอยู่บนบ้านคนเดียวที่ไหนที่บ่อบ่อบ่อปลาที่เราไปเฝ้าแถวพุทธบูชาไอ้แถวบัวผันนั่นนะ อ่าแล้วไงต่อ
มีคนเดินบนบ้านหลายคนแต่ผมมองไม่เห็น
ผมก็มองมองแต่มองไม่เห็น
แต่ถ้ามันเป็นแต่ถ้ามันเป็นอะไรที่ไม่มีตัวตน
ปุ๊บบ้านคงไม่หวั่นไหว
พอผมไม่ดูดปุ๊บเขาก็โมโหเข้าไปในห้องปุ๊บก็ปึ้งปั้งปึ้งปั้งในห้อง

เขาเป็นคนพูดถ้าจะบังคับขนาดนั้นก็ไม่ต้องอยู่แล้ว
คนตายไม่ได้อยู่แล้ว เราตั้งใจตั้งใจมาเลยใช่ไหมเนี่ย
ผมมาเพื่อประม
งงไหมล่ะคุณผู้ชม
งงฮะวกไปวน มาตำรวจต้องนำตัวไปสอบปากคำแบบเข้มเลยนะ ค่ะ
ใช่นี่ขนาดพยายามแปลให้คุณผู้ชมฟังแล้วนะ
แต่ตำรวจน่าจะบอกว่าน่าจะเป็นเรื่องของปมความหึงหวงนี่แหละ
ทีนี้เรื่องอาวุธที่เขาใช้ในการก่อเหตุด้วย
คือพอโยนทิ้งมีดไปใช่ไหมตำรวจก็ถามว่ามีดอยู่ตรงไหน

เดี๋ยวหลังจากนี้ตำรวจก็ต้องไปหาอาวุธที่ใช้ในการก่อเหตุฆ่าเพื่อนนะคะ